ชอบอยู่แล้วชอบพาไปเที่ยว เดี๋ยวจะพาไปแหวกว่าย ทะเล ดีค่ะ ไป ไหนดี
ที่ไหนดีซีมิลันดีไหมเอาเพราะฉะนั้นนะครับอย่ารอช้า
เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวซีมิลันเขามีมาตรการต่าง
คุณผู้ชมครับหลังจากทางกรมอุทยานแห่งชาตินะครับเขาได้ประกาศเปิดหมู่เกาะซีมิลันหมู่เกาะสุริน
เมื่อวันที่สิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็เปิดยาวไปจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมปีหกห้าก็คือปีหน้านู่นเลยนะครับ
ก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่ท่าเรือบ้านทับละมุตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา
คึกคักเลยล่ะครับ เนี่ยฮะเกาะแปด หรือเกาะซิมิลันก็เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะซิมิลันที่นี่นะฮะเขามีหินเรือใบ
บางคนเคยเห็นบางคนไม่เคยเห็นนี่เป็นหินที่แบบว่าตั้งตั้งงานเลยนะ
นี่ เขาเรียกว่าหินเรือใบ สวยมากเลย
มันสวยงามมากแล้วเป็นหินที่มันเกิดจากการแบบ ผ่านการเวลาของธรรมชาติมันเกิดขึ้นจริง
เกิดจากธรรมชาติรังสรรค์ขึ้น จริงธรรมชาติรังสรรค์จริงน้องใบตองครับ
นี่ครับเขาบอกว่าหินเรือใบเนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของเกาะซีมิลันนะ
แล้วนอกจากนี้บริเวณนี้เขามีอ่าวเกือกนะครับเป็นรูปโค้งเหมือนเกือกม้า
หาดทรายนี่ขาวละมุนเนียนนุ่มฝ่าเท้าจริง
ดูสิแล้วน้ำทะเลใสไหมล่ะ มันใสมากเลย คุณดูสีน้ำทะเลสิ
ปะการัง ใช่ ใครที่ชอบดำน้ำดูปะการังดูปลาตัวเล็กๆน้อยๆมากมายหลายชนิด
นั่นคือสวรรค์ของพวกเขาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วทางด้านเหนือของเกาะนะครับนอกจากจะมีหินเรือใบแล้วยังมีหินรูปร่างแปลกตา
เช่นหินรูปรองเท้าบูธหินรูปหัวใจเป็ดโดนัลดัก
ส่วนจุดชมวิวหินรูปเรือใบเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่วิวสวยงามมาก
ตอนนี้นะครับทางอุทยานเขาฝากมาว่ามีความพร้อมเต็มร้อยที่จะเปิดการท่องเที่ยว
วันหนึ่งได้ก็ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า คนนะฮะ
เขาจำกัดจำนวนนะครับแล้วก็มีกิจกรรมดำน้ำในจุดที่เป็นจุดดำน้ำลึก
ก็ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบห้า คนต่อวันเอารวมทั้งหมดที่จะไปทริปเนี้ยก็ประมาณสัก สามพันแปดร้อยห้าสิบ คนต่อวันนะ
คุณต้องจองก่อนคุณต้องซื้อตัวก่อนซื้อแบบล่วงหน้าหนึ่งวันครับ
แต่ยังไงซะก็ไม่ขอให้เกินหกสิบวันนะและสามารถซื้อตัวได้ตั้งแต่วันที่สิบสี่ตุลาคมนี้
ก็ยาวไปจนถึง สิบสี่ พฤษภาคมปีหน้านู่นเลย วางแผนการเดินทางให้ ดีแล้วซื้อ ตั๋วกันให้พร้อม ค่ะ วางแผนเออ
อยากไปมากเลยอะ ซิมิลัน ควรจะต้องไปสักครั้ง
คุณผู้ชมบางทีเราอาจจะดูแบบว่าท้องทะเลต่างประเทศที่นู่นที่นี่ที่นั่นก็ดูสวยดี
แต่ลองมาเที่ยวที่เมืองไทยกันก่อนเที่ยวให้ครบยิ่งช่วงนี้การท่องเที่ยวในเมืองไทยต้องการการฟื้นตัว
ต้องการเหมือนกับประมาณว่าเหมือนเป็นการอัดฉีดที่ทำให้การท่องเที่ยวเรากลับมาคึกคักอีกครั้ง
ก็อาจจะต้องมีกฎระเบียบมากขึ้นนิดนึงซึ่งอันนี้เราอาจจะต้องเข้าใจแล้วก็เตรียมความพร้อมด้วยว่ามันอาจจะ ต้องแบบวางแผนวางแผนการเดินทาง ทำตาม
ต้องดูสถานที่ต่างๆว่าเราจะต้องมีใบฉีดวัคซีนไหมจะต้องมีผลตรวจโควิดต่างๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ